ถึงจังหวัดอ่างทองแล้วพาคุณผู้ชมไปดูแม่ค้าคนหนึ่ง ค่ะ
แม่ค้าคนนี้นำหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวไปแก้บน
แม่ค้าคนนี้บนเอาไว้แต่บนไว้ยี่สิบปีก่อนแล้วนะคะ
โดยบอกว่าอยากที่จะได้ลูกชายแล้วก็อยากให้ลูกชายเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์จนถึงอายุครบบวช
แล้วแม่คนนี้ได้ตามที่ขอก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
นำหัวหมูมาแก้บน
นางรัตนพรมยมทองวัยสี่สิบสี่ปีแม่ค้าขายหมู
พร้อมกับนายสิทธิพรสว่างวงวัยวัยยี่สิบสามปีลูกชายค่ะ
นำหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวไปตั้งโต๊ะแก้บนหลวงพ่อใหญ่วัดศรีร้อ
ที่ตำบลสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
นางรัตนพรเล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่มาแก้บนครั้งนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบนบานกับหลวงพ่อใหญ่เอาไว้
เพราะว่าตัวเธอเองมีความเลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อใหญ่
บอกว่าอยากได้ลูกชายและหากลูกชายเติบโตแข็งแรงปลอดภั
อายุครบบวชจะมาแก้บนค่ะ
ซึ่งเธอไม่ได้มาแค่หัวหมูเก้าสิบเก้าหัวนะคะ
เธอนำพลุเก้าสิบเก้าดอกพวงมาลัยอีกเก้าสิบเก้าพวง
รวมถึงข้าวต้มเก้าสิบเก้าหม้อ
ที่บนบานเอาไว้ต่ออนุสวรีขุนรองประหลัดชูในวัดศรีร้อย
มาแก้บนทั้งหมดเลยแล้วก็เตรียมที่จะทำการอุปสมบทลูกชายด้วย
คือว่าเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนที่ว่ามีลูกแล้วก็จะแท้งบ้าง

พอดีเราก็เลยมาบนกับหลวงพ่อไว้ว่าถ้าเกิดว่าได้ลูกชาย
อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาแค้วคาดปลอดภัย
ก็ จะบวชให้ค่ะให้หลวงพ่อเขาแล้วก็แก้บนตรงตรงนี้
สำหรับหลวงพ่อใหญ่เนี่ยนะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ปางป่าเลไล
มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร หน้าตักกว้าง หก เมตร อายุกว่าร้อยปีค่ะ
เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง
เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดก็มักจะได้ตามที่ปรารถนาค่ะ